มีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ
ถ้าหากว่าเรากำลังขับรถกันอยู่อะค่ะแล้วอยู่ดีมีตัวเงินตัวทองตัวจิ๋วอะค่ะ
โผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาแล้วก็มาเกาะอยู่หน้ารถ
คุณจะทำยังไงจะจอดรถจับมันเอาไปทิ้ง
หรือคุณจะไหนก็เกาะแล้วก็ให้ติดรถไปเรื่อย
ไปไหนไปกันครับไปเลย ให้ไปด้วยกันเลยใช่ไหมไปดูคลิปกันก่อน
ค่ะ ครับ อย่า ให้มัน
ไปด้วย มันกำลังเกาะอย่างเหนียวแน่นเนาะ

คือเสียงผู้ชายที่อยู่ในรถบอกว่าเดี๋ยวจะจอดรถ

เสียงผู้หญิงบอกว่าไม่เป็นไรให้มันติดรถไปด้วย

นะคะคนก็เลยแชร์กันแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างน่ารักสำหรับคลิปนี้
แต่ดิฉันเชื่อว่าเจ้าของรถอาจจะถูกหวยก็ได้